มาดูต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

นิสัยก็ดีแถมอีกทีนิสัยยังรวยด้วย
ช่วงโควิดแบบนี้ใครบอกว่าดาราไม่ได้รับผลกระทบ
รวมไปถึงที่บ้านพี่เกรทเนี่ยอย่างที่บอกไปนิสัยเขารวยเพราะว่าเขาเป็นลูกชายร้านทอง ใช่
นี่บันเทิงไทยรัฐเจอเจ้าตัวก็เลยถามถ่ายถึงสถานการณ์ช่วงนี้หน่อย
เกรทก็บอกว่ากระทบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าภูมิคุ้มกันจากการระบาดโควิดรอบแรกเนี่ยปรับตัวได้แล้วก็ทำได้ดีขึ้นแล้ว

ช่วงปีใหม่ไปช่วยที่บ้านขายของ
ยอดขายไม่เบาเขามีเทคนิคนี่คุณดู
ดูปูหนีบอีปิเต้นไปเลยค่ะเด้งหน้าเด้งหลังเต้นไปเต้นมา
แฟนคลับดูเพลินเออถึงทองจะราคาขึ้นแต่ใจหนูก็ถึงเหมือนกันพี่สักบาทสองบาทอุดหนุนคุณพี่เขาหน่อยเออ
นี่แหละค่ะเต้นเพลินไหมดู
เล่นกับน้องชายนะ เออใช่ค่ะแล้วก็มีเรื่องนิดนึงนะ
ที่หลายคนแบบสังเกตเจ้าตัวเนี่ยลงรูปโปรโมทร้านทองที่บ้าน
นี่แหละค่ะแล้วก็อดีตหวานใจพี่เกรทก็คือพี่หมอออนเนี่ยเขาก็มา
คอมเมนต์แบบเออแซวว่าเอ้ยผมยาวจังอะไรอย่างนี้นะคะเออแล้วพี่เกรทเองเขาก็
พลอยพี่แจ๊คเขาบอกว่า return ดีไหมพี่ แล้วก็พี่เกรทเขาก็เลยบอกว่า
คือบางทีความรักมันจบกันไปด้วยดีแล้วก็จะได้มิตรภาพที่ดีแบบนี้
มันยั่งยืนมากกว่าจ้า นานๆก็คุยกันทีนะก็แบบว่ามีทักทายกันบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็นแบบ เออมันเป็นมิตรภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ปกติผมก็ดูคอมเมนต์เรื่อยว่ามีแบบใครมากวนไหมอย่างเช่นบอยอะไรอย่างนี้
ถ้ามีคนมากวนก็มีก็ต้องตอบโต้กันหน่อยต่างคนต่างเป็นผู้ใหญ่แล้วด้วยอะไรอย่างนี้
มันก็รู้รู้กันว่ามันเป็นยังไงแล้วก็พอมาอยู่ในสถานะแบบนี้แล้วมันก็
มันก็ดีแล้วมันก็สบายใจกว่าใช่ก็มีทักทายกันปกติ ยังปิดปิดเหมือนเดิม
ผมยังไม่ควรเป็นของใครไม่ควรเป็นของใคร ถ้าเอาเอาออกไปเดี๋ยวคนจะหมั่นไส้ผม อย่า อย่า ไม่มัน
ขอร้องแล้วก็ไม่ฟังว่าอย่าเอาออกไปนะ นี่ก็เห็นด้วยนะคะ ไม่มีใครหมั่นไส้พี่เกดเห็นด้วยว่าตอนนี้พี่เกดไม่ควรเป็นของใคร
พี่เกรทควรจะเป็นพระเอกในดวงใจแบบสาธารณะไปก่อน อยากให้ได้กดไลค์กด love กันนานๆ อย่าเพิ่งมีเจ้าของตัวเป็นๆค่ะ น้องขอร้อง นี่
โอ้นี่จากใจของเชอรี่เลยนะ ทำไมเชอรี่เธอจะจองให้พี่แจ๊กกะลีนก็ไม่บอก เป็นน้อง ที่ดีมาก เลย พี่แจ๊ค เห็นไหม เห็น ไหมว่าเนี่ยวันนี้ใส่ตุ้มหูแต่ว่าขาดอะไร
อะไรคะทองที่คอเนี่ยยังไม่มีทองหยิบทองหยองยังไม่มีเลยคุณแม่ค่ะ
หอดเช้าหยอดเย็นหยอดเที่ยง

เชอรี่เนี่ยเก่งกาดในการเดินตลาดมาก

นี่แหละไม่รู้คนนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีข่าวว่า
บูมสุภาพรคู่จิ้นพี่เกรทเขาเพราะว่าละครละครเขากำลังจะมีเรื่องเดียวกัน
คุณผู้ชมค่ะใกล้จะออนแอร์เต็มที่แล้วแฟนคลับก็จับกระแสคู่จิ้นเกรทบูมอยู่เหมือนกัน
ซึ่งน้องบูมเขาก็แอบ confirm มานะว่าเรื่องฟินเรื่องจิ้นไม่มีผิดหวังแน่นอนต้องรอติดตามค่ะแล้ว